ไปดูอีกหนึ่งเรื่องเขาบอกว่าเจอกับขวานฟ้าหน้าดำ
นี่มันมีแต่ในละครพื้นบ้าน
มีจริงขวานฟ้าหน้าดำนี่เขาเจอกันอยู่ที่ภาคใต้จังหวัดกระบี
พาเข้าถ้ำไปเลยครับ ลงใต้กันไปที่บ้านปากหนาตำบลปลายพระยาอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่
วันก่อนเนี่ยนะนักโบราณคดีจากสำนักศิลปากรที่สิบสองนครศรีธรรมราชสาขาภูเก็ต
พร้อมกับทีมสำรวจถ้ำเนี่ยเขาเข้าไปสำรวจตรวจสอบภายในถ้ำเขาท่าเรือ
พอเข้าไปนะหน่วยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและศิลปากรท้องถิ่นจังหวัดกระบี่
แต่ขวานหินเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่เขาเรียกว่าขวานฟ้า
คือเป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นขวานฟ้าในลักษณะของวรรณคดีไง
เขาเลยเรียกว่าขวานฟ้า หน้าดำ
นอกจากนี้ยังพบเศษภาชนะดินเผาหลายชนิดด้วยนะ

แล้วก็เครื่องมือหินอีกเพียบเลย
ทั้งนี้ทั้งนั้นเบื้องต้นนะสิ่งที่พบเนี่ย
เขาว่ากันว่าเป็นของใช้มนุษย์

หรือว่าประมาณสัก สี่พัน ปีก่อนนู่นนะ

โอ้โหแล้วตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ศิลปากรที่สิบสองก็เตรียมที่จะส่งเจ้าหน้าที่มาสำรวจเพิ่มเติม
เพราะว่าชื่อว่าถ้ำเขาท่าเรือแห่งนี้เป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญ
เพื่อศึกษาการใช้ชีวิตของมนุษย์ในยุคหิน
จะเล่าให้ฟังแบบนี้เคยไปกระบี่
มีประสบการณ์อีกแล้วเหรอ
จะเล่าให้ฟังว่าจังหวัดกะบี่เขาดีแล้วเขาไม่ได้มีดีแค่ทะเล
เขามีภูเขามีถ้ำแล้วก็มีจุดที่เขาเชื่อว่ามนุษย์ยุคหินมนุษย์โบราณอาศัยอยู่
คุณประสบการณ์เยอะคุณอายุสี่พันปีเหรอคะ